กลับมาในเบรกนี้นะครับก่อนที่จะไปติดตามข่าวกันต่อ
ผมทวนข่าวนิดนึงแล้วกันในเบรกที่แล้วนะครับจะได้ไปตอบคำถามกันถูก

เรานำเสนอเรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุ
สาม แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือฟุตบอลสโมสรของความของเทียง
ทีมเมืองทองยูเนเต็ดกับการแข่งขันโตโยต้า

ส่วนข่าวที่เหลือนะครับก็ไล่เรียงกันต่อนะครับ

โปรแกรมสำคัญของทีมสาวไทยในปีนี้ก็คือ

เอาสักคิดคร่าวประมาณสักสี่เดือนถ้วนแล้วกัน
แต่ว่าเรื่องของการหาตัวผู้เล่น
เราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมแบบเนิ่น

กองหน้าลูกครึ่งอเมริกันนะครับก็เดินทางถึงไทยแล้วก่อนหน้านี้เธอเคยร่วมงานกับกับทีมไทยมาแล้วนะครับในเกมอุ่นเครื่องนะครับ
มิรันดาคือสุชาวดีนินธรรมรงค์นะครับศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันจาก มหาวิทยาลัยเบิร์กเล่รัฐแคลิฟอร์เนียเดินทางจากสหรัฐอเมริกามาถึงไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็เริ่มเข้าฟิตเน็ตเพื่อรักษานะครับร่างกายที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพนักกีฬาคือไม่ได้เจ็บนะแต่ว่าเรียกความฟิตนั่นแหละนะครับให้ร่างกายยังยังมีความแข็งแรงเหมือนเดิม
ก็มิรันดานี่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาบาแก้วเลยนะครับ
ในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเมื่อปีที่แล้ว
โดยกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีนะครับยิงไปถึง สอง ประตูจากการลงเล่น สอง นัด
ในเกมที่ชนะปาเลสไตน์หกต่อศูนย์แล้วก็ชนะไต้หวันมาหนึ่งต่อ
ก็พาทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มสี่มา
ทั้งนี้นะครับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่
ก็จะกลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันอีกครั้งนะครับ

และจะเริ่มซ้อมทันทีที่สนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่สี่มกราคม
ก็เตรียมทีมสำหรับศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพัน

ระหว่างวันที่ หกถึงยี่สิบ เมษายน

ซึ่งสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียได้กำหนดโปรแกรมการขันใน

แล้วก็โปรแกรมออกมาในหกเมษา

มองข้ามไปแต่ว่าถ้าเสียประตูน้อยก็เป็นประโยชน์กับเรา
เมษาเจอจอแดนนี่นัดสำคัญเลย

เจอกับฟิลิปปินส์อันนี้เราต้องยอมรับว่าเราเหนือกว่า

ในปีสองพันสิบเก้าที่ฝรั่งเศสแบบอัตโนมัตินะครับ

ในสายนั้นมีญี่ปุ่นออสเตรเลียเกาหลีใต้
แล้วก็เวียดนามที่จะลุ้นโคต้าสุดท้ายกัน

โอกาสที่เราจะผ่านเข้าไปค่อนข้างยาก

นั่นคือโปรแกรมที่ต้องติดตามกันในปี สองพันสิบ